สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกษสมนะครับ
เริ่มกันที่ข่าวช็อกของวงการวอลเล็บอลนะครับ
ประกาศยุติการทำทีมแบบช็อกวงการเมื่อวานนี้นะครับ
ให้เหตุผลว่านโยบายและแนวทางสนับสนุนให้กีฬาวอเล็กบอล
เข้าสู่ความเป็นอาชีพอย่างแท้จริง
ของสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย

โคต้านักกีฬาทีมชาติในแต่ละปี
มีการเปลี่ยนแปลงตลอด ขณะเดียวกันสโมสรยังต้องรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยเฉพาะเงินเดือนของนักกีฬาทีมชาติที่มีสัญญาตลอดทั้งปี
แต่นักกีฬาอยู่กับสโมสรไม่ถึง สาม เดือน ซึ่งในช่วงที่ลีกแข่งขันนะครับนักกีฬาก็เก็บตัวอยู่กับสโมสรเพียงไม่กี่วันในแต่ละสัปดาห์ทำให้การพัฒนาทีมอย่างเป็นระบบ

นำมาสู่ความไม่สอดคล้องในการส่งเสริมวอเล็กบอล
เป็นธุรกิจกีฬาอาชีพอย่างแท้จริง

ทีม ก็มีหลาย ๆ คนก็บางคนก็เพิ่งซื้อบ้าน บางคนก็กำลังจะมีอนาคตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็อาจจะมีเสียใจแล้วก็เครียดๆบ้าง แต่ว่า ก็ต้องต้องยอมรับอะค่ะ

หรือไม่มีก็อันนี้ก็ไม่รู้แล้ว
แต่เผื่อมีในสโมสรในไทยติดต่อมา

หลังไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้ถึงสองปีซ้อน

เข้าไปรับฟังนโยบายของสโมสร
ก่อนประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงบ่าย
ซึ่งนักกีฬาหลายคนก็โพสต์ขอบคุณสโมสร
ลงโซเชียลมีเดียทั้งปลื้มจิตนะครับ
วันนาจุธารัฐมูลตรีพิลารวมทั้งคาริน่าคราวเซอร์
คว้าแชมป์สโมสรเอเชีย หนึ่ง สมัยในปี สองพันสิบ
ไทยแลนดลีกและแชมป์ไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก
อย่างละ สอง สมัยในปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบ

ไปดูผลงานของวันเฮงไก่ย่างห้าดาวยิม
เมื่อวานนี้ขึ้นป้องกันแชมป์โลกในรุ่น
นิมัมเวท๑๐๕ปอนด์ของสภามวยโลกไฟล์ที่เก้า

ผู้ท้าชิงรองแชมป์อันดับหนึ่งจากปานามา
พร้อมทำสถิติชนะ ห้าสิบ ไฟล์ติดต่อกัน

โดย ห้าสิบ ไฟล์ของวันเฮงนะครับเป็นการชนะน็อก สิบแปด ไฟล์
และชนะคะแนน สามสิบสอง ไฟครับ